ทีนี้คนที่ยังรอคอยความช่วยเหลือลอยคออยู่กลางทะเลอีกสามสิบนายเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามกันหน่อยปฏิบัติการค้นหาลูกเรือนะคะ
กองทัพเรือส่งเรือหลวงหลายลำไปร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือผู้สูญหาย
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณแซคนัทวินนะคะ
รายงานสดมาจากท่าเรือน้ำลึกอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ค่ะ คุณผู้ชมครับจากปฏิบัติการการช่วยเหลือ
ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้คำว่าปฏิบัติการการค้นหานะครับ
สำหรับผู้ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทย

จากสภาพบริเวณริมชายฝั่งแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีคลื่นลมแรงนะครับ
ประกอบกับว่ามีอากาศหนาวทางด้านเจ้าหน้าที่รวมไปถึงกู้ภัยต่าง
รวมถึงนักข่าวสื่อมวลชนเองก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับ
แต่สำหรับผู้ประสบเหตุที่ตอนนี้รอคอยการช่วยเหลือกลางอ่าวไทยกว่า สามสิบเอ็ด นาย
ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมและยังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะพบบริเวณไหนของอ่าวไทย
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่ได้มีเสื้อชูชีพนะครับ
เอาไว้ใส่เพราะว่ามีเพียงแค่ห่วงยางลอยคออยู่บริเวณกลางอ่าวไทยเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม
มาติดตามปฏิบัติการการค้นหาสำหรับผู้ประสบเหตุในวันนี้นะครับ
เราอยู่กันที่อำเภอบางสะพานนะครับจังหวัดประจวบคิริขันธ์
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ทางกองทัพเรือยังคงร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางเกือบจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับ
สภาพอากาศทั้งลมทั้งคลื่นนะคุณผู้ชมครับยังเป็นปัญหาใหญ่ในการค้นหา
ตอนนี้มีการกันพื้นที่นะครับบริเวณชั้นนอกนะครับไม่ให้ทางด้านญาติญาติเนี่ยเข้ามาบริเวณข้างในนะครับ
อนุญาตเพียงให้สื่อมวลชนเข้ามาเท่านั้นครับคุณผู้ชม แน่นอนครับว่าวันนี้เราได้คุยกับทางญาติของทหารเรือที่ยังไม่พบลูกหลานตัวเองนะครับ
ก็เดินทางมาติดตามการค้นหาหนึ่งในนั้นก็คือนางสิรินภาอีสาครับเป็นแม่ของจ่าโทสหรัฐอีสาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการมายืนรอชะเง้อมองลูกน้ำตาเนี่ยไหลทั้งสองข้างอาบแก้มลงมาเลยนะคุณผู้ชมครับ
คุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้หนึ่งทุ่มลูกชายเนี่ยยืมโทรศัพท์เพื่อนบนเรือโทรมาบอกว่าแม่ครับเรือล่มแต่ตอนนั้นเนี่ยเรือยังไม่อับปางลูกบอกว่าคนอื่นๆเนี่ยมีเสื้อชูชีพใส่แต่ผมและเพื่อนอีกยี่สิบเก้าคนมีห่วงยางไว้แล้วรวมแล้วเนี่ยประมาณสามสิบคนที่มีห่วงยางในการลอยคอในทะเลครับคุณผู้ชม จ่าโทสหรัฐบอกว่า
แม่ไม่ต้องห่วงนะครับผมฝึกมาดีเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเรือก็มารับผมแล้วถ้าผมได้ขึ้นเรือปุ๊บจะรีบโทรหาแม่ทันทีเลยแต่โทรศัพท์มือถือของผมแล้วก็ข้าวของของผมเนี่ยจมกับน้ำไปแล้วครับแม่คุณแม่เลยบอกกับทางด้านจ่าโทสหรัฐนะครับว่าบอกว่าไม่เป็นไรเอาตัวเองไว้ให้รอดก่อนคุณแม่บอกว่าเชื่อว่าลูกจะต้องปลอดภัยลูกแม่เป็นคนดีทั้งคืนนะคุณผู้ชมครับคุณแม่บอกว่าสวดมนต์ภาวนาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ทุกคนในเรือต้องรอดค่ะ คุณผู้ชมครับเราได้สอบถามทหารเรือคนหนึ่งนะครับ
มาติดตามปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ
บอกว่ายุทธวิธีที่ฝึกซ้อมการลงเรือแพร่กันมา
หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้

เขาบอกว่าคนแรกที่จะเป็นคนลงเรือก็คือพลทหารจะลงก่อนครับ
ต่อจากนั้นจะเป็นนายยศจ่าแล้วก็พันจ่านายทหาร
ปิดท้ายด้วยผู้บังคับการเรือจะเป็นคนลงเรือคนสุดท้ายคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทหารคนนี้เนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวครับ
บอกว่ามีพลทหารคนหนึ่งกำลังจะลงแพร่เรือเลยครับ
แต่ว่าดันพลัดตกน้ำเสียก่อนทำให้เจอคลื่นซัด
แต่พลทหารคนนี้เนี่ยเขาใส่เสื้อชูชีพนะครับ
เราก็ถามตรงครับคุณผู้ชมครับว่ามีโอกาสรอดไหม
ทหารรายนี้บอกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงรอดสูงเลยนะครับ
ถ้าไม่เจอคลื่นไปซัดแล้วก็กระแทกกับอย่างอื่นก่อน
ก็จะรอคอยรอการช่วยเหลือได้แน่นอน

เขาบอกว่าเพราะว่าเรือลำอื่นเนี่ย

คุณผู้ชมครับสำหรับปฏิบัติการการค้นหาผู้ประสบภัยทางทะเลตอนนี้

โดยการค้นหามีรูปแบบก็คือเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือศูนย์กลาง
มีเรือเล็กสองลำแล้วก็เรือหลวงกระบุรีอยู่โดยรอบนะครับ
มีเฮลิคอปเตอร์บินวนหาผู้ประสบภัยอยู่สองลำ
เพราะว่าสามารถเคลื่อนตัวได้ไวและคล่องตัว
วิสัยทัศน์การค้นหากว้างและเร็วครับคุณผู้ชมครับ
โดยหากเฮลิคอปเตอร์เจอผู้ประสบภัยหรือว่าเรือเล็กเจอผู้ประสบภัย
ก็จะมีการส่งสัญญาณมาที่เรือหลวงอ่างทอง
และเรือหลวงอ่างทองจะประเมินสถานการณ์ว่าควรให้เรือลำไหนออกไปรับผู้รอดชีวิต

ไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กหรือว่าเรือหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
เจอผู้ประสบเหตุเนี่ยก็จะต้องนำมาที่เรือหลวงอ่างทองก่อนครับ
ในเวลากลางวันยังสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำในการค้นหาได้นะครับ
แต่หากเป็นเวลากลางคืนก็จะต้องประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ในทะเลมีการทำงานร่วมกันกับศูนย์ควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเล
เขตท่าเรือศรีราชาในการส่งวิทยุไปยังเรือสินค้าทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ว่าหากเจอผู้ประสบเหตุเนี่ยให้เข้ารับการช่วยเหลือทันทีนะครับคุณผู้ชม
ส่วนบนบกก็มีจุดที่เรายืนรายงานสด
คุณผู้ชมครับมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการชั่วคราว
โดยหากได้ผู้ประสบภัยขึ้นมาแล้วก็จะมีแนวทางสองแนวทางในการส่งต่อ
โดยหนึ่งหากเป็นผู้ประสบเหตุที่มีชีวิตอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีชีวิตเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้ลงทะเบียนตามขั้นตอน
แล้วก็ส่งไปที่ศูนย์พักพิงหรือว่าโรงพยาบาลครับ
หากพบว่าผู้ประสบเหตุเสียชีวิตก็จะต้องมีการชันสูตรศพ
และพิสูจน์ตัวตนบุคคลในศูนย์ชั่วคราวนี้ก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็จะนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลบางสะพานนะคุณผู้ชมครับ
หรือว่าท่าเรือน้ำลึกนะครับคุณผู้ชมครับรถมูลนิธิกู้ภัย
ประสานนำตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาลและศูนย์พักพิง
จะจอดอยู่ที่จุดที่เรายืนรายงานสดอยู่นี้นะครับส่วนเรือหลวงกระบุรี
คุณผู้ชมครับหากเรือหลวงกระบุรีเข้ามาจอดเทียบแล้วนะครับ
ก็จะมีการวอบอกกันกับจุดที่เรายืนรายงานสดให้เข้าไปรับผู้ประสบภัยครับ
ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ถือว่าเลยเวลาในช่วงของเรือหลวงกระบุรีที่จะเอาผู้รอดชีวิตหนึ่งคน
ที่มีการค้นหาได้ตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับเข้ามาที่บริเวณฝั่ง
เดี๋ยวในช่วงของไทยรัฐนิวโชว์ช่วงสองครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าการปฏิบัติการค้นหาตรงนี้
จะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นหรือไม่ในการค้นหาผู้รอดชีวิตในครั้งนี้ครับ

ส่งกำลังใจขอให้ช่วยเหลือกำลังพลทุกคนได้อย่างปลอดภัย
แต่เหมือนที่คุณแซครายงานว่ากำลังพลบางท่านที่ลอยคอรอความช่วยเหลือ
ไม่ได้มีเสื้อชูชีพแต่มีห่วงยาง

รายชื่อของทหารเรือที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
คือผู้ที่สามารถช่วยเหลือมาได้แล้ว ใช่ค่ะ
เผื่อท่านที่เป็นญาติพี่น้องยังติดต่อกันไม่ได้ดูจากรายชื่อที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะ
ส่วนที่ยังไม่มีรายชื่อเนี่ยนั่นคือกำลังค้นหากันอยู่นะครับ